สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันแล้วนะคะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวกระแสคู่จิ้นของพุทธจุ๋ยกันบ้างค่ะ
หลังจากที่หนุ่มพุธมีภาพร่วมเฟรมกับดาราหน้าใหม่ร่วมสังกัดออกมา
ก็ทำให้หลายคนคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคู่จิ้น
ดารารุ่นพี่จะสั่นครอนหรือเปล่า
แต่ว่างานนี้หนุ่มพุธออกมาเคลียร์เลยว่าความสัมพันธ์พุธจุ๋ยนั้นยังคงราบรื่นค่ะ
มีภาพร่วมเฟรมกับดาราน้องใหม่ร่วมสังกัดจนถูกจับตามองว่านักแสดงหนุ่มสุดฮอตพุทธพุทธิชัย
จะนอกลู่นอกทางจากพี่สาวคนสนิทอย่างจุ๋ยวรัฐยาแล้วหรือเปล่า
งานนี้นะคะเจ้าตัวจึงรีบเคลียร์ให้หายสงสัย
ก่อนต่อมมโนจะทำงานไปไกลค่ะว่าไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอน
และต่อให้มีข่าวกับสาวคนอื่นก็เชื่อว่านางเอกรุ่นพี่คนสนิทจะเข้าใจ
และไม่มีปัญหาตามมาเพราะตัวเองแสดงความบริสุทธิ์ใจมาโดยตลอด
ส่วนความสัมพันธ์กับสาวจุ๋ยตอนนี้ยังคงยืนยันให้เป็นความสุขของกันและกันต่อไปค่ะ
และที่เห็นระยะหลังนะคะพากันใช้ของคู่กันตลอด
รวมถึงโทรศัพท์เครื่องหรูที่มีเหมือนกันเป๊ะ

จงใจใช้เป็นของคู่เลิฟแต่อย่างใดนะคะ
รูปที่เป็นข่าวเนี่ยก็เป็นรูปที่ถ่ายไว้ตั้งแต่แบบเพื่อเธอเปิดกล้องใหม่อะไร

เป็นน้องที่ถ่ายละครด้วยกันครับผม
ไม่ได้คุยเลยผมไม่มีไลน์ส่วนตัว

เจอกันแค่ที่กองแค่ไม่กี่คิวเองครับ
ตัวจุ๋ยเองเขาก็เป็นนักแสดงมาก่อนเลย

เขาก็เข้าใจเรื่องราวแบบนี้ได้ง่ายกว่า
เราก็บริสุทธิ์ใจมันก็ไม่ได้มีอะไรอะพี่ครับ

ส่งสัญญาณอะไรมาว่าแบบแอบหึงอะไรอย่างนี้
ผมว่าเขาเข้าใจมากกว่า
เพราะว่าเราก็คุยกันตลอดอะไรอย่างนี้ครับ

ไม่น่าจะมาหึงมาห่วงอะไรมั้งครับผม
ตอนนี้ก็เป็นความสุขซึ่งกันและกันครับ
เราสองคนเป็นโลโก้ของอะไรที่มันเป็นแบบของคู่ไปแล้วอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยแบบส่งมาให้แว่นคู่หรือโทรศัพท์คู่อะไรอย่างนี้

อันนั้นก็วันนี้บอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้ซื้อให้
ส่วนใหญ่แล้วคือต่างคนต่างซื้อมากกว่า
แล้วคือมันซื้อแล้วของที่ใช้มันก็คล้ายกัน